ท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะฮะว่าโอ้โหยังมีคนที่เป็นครูแล้วกล้าทำแบบนี้ ครูผู้ชายคนหนึ่งสอนวิชา ค่ะ
สุดท้ายไม่ได้แก้ที่โรงเรียนนะฮะนัดว่าเดี๋ยวครูไปรับตรงนั้นตรงนี้แล้วพาเด็กเข้าโรงแรม
นี่เขาไปช่วยกันทันนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเขาก็พยายามบอกว่าไม่มีอะไรกัน
แต่พาเด็กนักเรียนของตัวเองเนี่ยเข้าโรงแรมทำไม

โอ้โหนี่สพเมืองสุรินทร์นะครับ
ไปช่วยทันนะครับครูผู้ชายคนนี้
พาเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสามลูกศิษย์ของตัวเองเข้าโรงแรม
มีพลเมืองดีเขาแจ้งตำรวจไป
คนนี้เนี่ยเหมือนกับเขาก็มีประวัติในเชิงแบบนี้อยู่แล้ว
เป็นที่จับตาอยู่แล้วแต่เขาปฏิเสธนะ

ท่านผู้ชมครับคุณครูคนนี้เนี่ย
ชื่อสมนึกนะฮะสอนวิชาสังคมศึกษาของโรงเรียน
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปี
แต่ยังไม่เกินสิบแปดปีคือน้องเนี่ยอายุประมาณสิบหก สิบเจ็ดนะพรากไปจากบิดามารดาผู้ปกครอง
หรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารย์โดยผู้ยาวนั้นเต็มใจไปด้วย
ซึ่งนายสมนึกปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานี่ฮะแต่ก็ถูกแจ้งความไว้ก่อน
คือต่อให้เด็กเต็มใจหรือจะไม่เต็มใจหรือต่อให้เต็มใจก็ไม่ได้นะฮะ
เพราะถือว่ายังเป็นเด็กยังเป็นเยาวชนอยู่นะครับตำรวจบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนส่งข้อมูลให้ตำรวจเป็นระยะอยู่แล้วว่าติดตามดูพฤติกรรมของครูคนนี้หน่อยนะ
ตำรวจก็เฝ้าจับตาวันนี้พาเด็กเข้าโรงแรม พอเขาแจ้งมาอีกไปจับตัวเลย ค่ะ
คุณแม่ของน้องบอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถามลูกสาว
ลูกสาวบอกว่าลูกสาวเนี่ยติดรอวิชาสังคม ครูคนนี้นี่แหละ เป็นคนสอน
แล้วครูบอกว่าให้มาแก้รอนะลูกสาวก็บอกเดี๋ยวหนูไปแก้ที่โรงเรียน
แต่ครูเนี่ยกลับนัดลูกสาวบอกให้ไปเจอที่นอกโรงเรียนเดี๋ยวจะขับรถออกไปรับ
พอไปรับเนี่ยขึ้นรถครูลูกสาวบอกกับแม่ว่าครูยึดโทรศัพท์มือถือไปเลย
แล้วขับพาเข้าโรงแรมแล้วก็ชวนให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แล้วเสนอว่าเดี๋ยวจะให้เงินแล้วพยายามลวนลามลูกสาวก็ขัดขืน
แล้วก็โชคดีที่ตำรวจเนี่ยมาถึงพอดีแล้วก็ช่วยเอาไว้ทัน
แม่บอกว่าไม่รู้เลยว่าโอ้โห ครูมาก่อเหตุอย่างนี้ได้ยังไง
มันไม่ควรเกิดขึ้นเลย ลูกของแม่เนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะ
เลยยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ส่วนความคืบหน้าตรงนี้นะฮะเรื่องของครูผู้ชายคนนี้
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่โรงเรียนต้นสังกัดนะครับ
ก็ไม่เจอแล้วนะฮะเพราะว่าท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาจังหวัดสุรินเนี่ยบอกว่ามีคำสั่งย้ายครูคนนี้
ให้ไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตการศึกษาก่อนแล้ว
แล้วตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงด้วยถ้าผิดจริง
ทางวินัยเนี่ยจะลงโทษขั้นสูงสุดเลย
ส่วนทางกฎหมายก็ให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีไป
ส่วนเด็กก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปดูแลเรื่องของจิตใจนะฮะ
ทั้งน้องแล้วก็ทางผู้ปกครองด้วยเดี๋ยวคงจะได้พูดคุยกันว่าจะเอายังไงต่อ
โอ้โห ก็เนี่ยจับได้คาหนังคาเขาแบบเนี้ย